คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐทีวีกันต่อนะคะ
ในเช้าข่าวชัดโซเชียลน้อมถวายบังคมค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้นำข้าราชการทำเนียบรัฐบาลทำบุญตักบาตร
เนื่องในการบำเพ็ญพระราชกุศลปรณรสมวาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลในเช้าวันนี้นะคะ
ข้าราชการธรรมเนียบรัฐบาลต่างพร้อมใจกันทำบุญตักบาท
ที่ด้านหน้าตึกสำนักงานนายกรัฐมนตรีค่ะ

จำนวนสิบรูปจากวัดเบนจมบพิษดุสิต
วนารามราชวรวิหารเนื่องในโอกาสบำเพ็ญกุศล
ปัณรสมวานครบ สิบห้า วัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณด้านหน้าตึกสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรี
โดยมีนายจิรชัยมูลทองโรย

ข้าราชการเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนร่วมในพิธีค่ะ
และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์นะคะหม่อมหลวงปนัดดา
ก็ได้นำข้าราชการกล่าวปฏิญาณตน
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมจะตั้งใจน้อมนำพระราชปนิษฐาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
จากนั้นค่ะก็ได้นำข้าราชการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
ด้านหน้าตึกสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรีค่ะ
สำหรับภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ยังคงปฏิบัติงานอยู่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ